ส่งกำลังใจให้กันต่อกับครอบครัวของคุณอาถนอมสามโทนนั่นเองนะคะ
ที่คุณอาได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
บรรยากาศในพิธีสวดพระอภิษฐรรมคุณอาถนอมสามโทน
ที่สาระหนึ่งวัดนวลจันทร์เมื่อวานนี้ค่ะ
ทางด้านอาทงชัยประสงค์สันติแล้วก็อาบุบิมสามโทน

ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรมศพคุณอาถนอมค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เข้าสู่คืนที่สามแล้วนะคะ
บรรยากาศภายในงานยังคงมีเพื่อนญาติญาติ

เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณอาถนอมกันล้นสาลาค่ะ
ด้านพี่น้องศิลปินที่เดินทางมาเมื่อวานก็คือคุณอ๋อมสกาวใจ
เดอดอกสะดาวคุณใหม่นัทถาลอยค่ะ
พี่กิฟโคกคูณแล้วก็นางเอกสาวน้ำตาลพิจักษณา
ก็เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
หลังจากที่ทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมเสร็จค่ะ
บุ๋มบิ๋มก็ได้เล่าถึงความผูกพันที่มีต่อคุณอาถนอมเพื่อนรัก
บอกว่ามิตรภาพที่เกิดขึ้นตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา

แล้วก็บอกต่ออีกด้วยนะคะว่าภูมิใจมากที่ได้มีอาถนอมเป็นเพื่อน

หวังว่าการเดินทางไกลในครั้งนี้จะเดินไปด้วยความสนุกสนาน
และมุ่งมั่นเช่นเดิมไปฟังเสียงอาบุ๋มบิ๋มค่ะ
ส่วนทางด้านอาทงชัยและอาบุ๋มบิ๋มค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐอีกครั้ง
ถึงการสูญเสียเพื่อนสนิทนะคะ
บอกเลยว่าใจหายจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป

ตอนนี้ก็เหลือไว้แค่เพียงความทรงจำที่เคยทำแล้วก็เคยผ่านร่วมกันมา
บอกให้เพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงให้เดินทางไปสู่พบภูมิที่ดี
ปลายทางที่สวงสวรรค์ค่ะ
ความใจหายก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนอะภาพภาพ
ภาพสามโทนภาพความผูกพันต่าง
ทั่วสถานที่ที่เราเคยไปอะไรอย่างเงี้ยได้พูดคุยได้อะไรมันก็มันก็
มันก็วนอยู่ในหัวเราตลอดเวลานะตอนนี้นะมันก็ทำให้เราคิดถึง
จากไปมันเป็นเรื่องที่ต้องระลึกอยู่บ่อย
แต่มันก็ใจหายมันมันไวไปหน่อยด้วยด้วยอายุด้วยเวลาเนอะ
แล้วก็คิดถึงคิดถึงถนอมคิดถึงถนอม
สามโทนก็มันก็ต้องมีอีกโทนนึงอะ
มันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องมีดับไปตามธรรมดา
ก็ ถามว่าคิดถึงก็ต้องคิดถึงธรรมดานะครับ
ก็เหลือแต่ความทรงจำดีๆไว้ด้วยกัน
ส่วนทางด้านนักแสดงสาวน้ำตาลพิจักขณานะคะ
ที่ได้เดินทางมาแสดงความรักและความอาลัยต่อคุณอาถนอม
ในฐานะที่เป็นคนเมืองแพร่เหมือนกันเป็นคนเหนือเหมือนกัน
ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวของเราค่ะว่า
เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณอาถนอมในช่วงที่เรียนทำทีสิทธิ์จบ
แล้วก็ได้เชิญคุณอาถนอมมาร่วมงานในโปรเจกต์จบด้วย
ซึ่งตัวเธอเองนะคะก็ได้ชื่นชมคุณอาดิฉันขออนุญาตพูดเป็นภาษาเหนือแล้วกันนะ
เธอบอกว่าคุณอาถนอมเนี่ยเป็นคนหน้าฮักแล้วก็เป็นคนที่เป็นกันเองขนาด
ให้อยู่ใกล้คุณอาก็มีแต่ความสุขแล้วก็ความอบอุ่น
เราลองไปฟังเสียงของน้องน้ำตาลพิจักษณากันหน่อยค่ะ
เราเป็นคนแพร่เหมือนกันด้วยแล้วตานมีโอกาสได้ร่วมงานกับอาถนอม
หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นว่าแบบไปร่วมงานกันตอนไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยตอนตานเรียนจบตานเรียนภาพยนตร์นะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสทัพทีสิทธิ์แล้วเป็นภูมิกับเองด้วยเขียนบทด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็นึกถึงอาถนอมก็เลยติดต่อไปแล้วอาถนอมน่ารักมาก
มาร่วมงานให้เลยแบบว่าเดินทางจากกรุงเทพมาที่แพร่แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเลยค่ะน่ารักมาก
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนแปลนะเจ้าเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอาถนอมทุกคนเลยนะเจ้า
แล้วก็ ฝากถึงอาถนอมด้วยนะคะก็ว่าต้องเป็นห่วงอย่างนะเจ้าทุกคนฮักแล้วก็คิดถึงอาถนอมเสมอเจ้า
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาถนอมมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงนะ ใช่ค่ะ